เรื่องแรกมาดูที่เรื่องของหวยกันหน่อยคุณผู้ชม

วันนี้ต้องบอกว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยนะครับ

ถูกต้องคือต้องบอกว่าเรื่องของข่าวหวยเนี่ย
มันยึดพื้นที่ข่าวในทุกวันทุกสื่อมานานแล้ว

ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ถูกสั่งย้ายไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมอย่างไม่มีกำหนด
เจ้าตัวเองบอกว่าแหมขอทำใจก่อนสักหนึ่งวัน
ก่อนจะรายงานตัวเพราะว่าเหตุผลคือ
เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีหวยสามสิบล้านนั่นเอง
เพราะว่าตัวเองก็เป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับ
ก็มาดูความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีมรัฐสวัสดิ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สปกตรโดยให้ขาดจากต้นสังกัดเดิม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ภูมิในการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยให้ไปรายงานตัวกับพลตำรวจโทสุรพลพินิจชอบ
รองภูมิในการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนมีความจำเป็น
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่จะทำได้
เพื่อทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างครับ
และเพื่อให้การสืบสวนนั้นเป็นไปตามความเรียบร้อยและเกิดความยุติธรรม
สำหรับการย้ายผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีออกนอกพื้นที่
เพื่อต้องการให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พบว่ามีความพยายามเจรจากลายเกลี่ย

ยอมรับผ่านรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญของเรา

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาบอกว่า
ได้เรียกร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลไปเจรจากลายเกลี่ย
จากว่าได้ข้อมูลจากฝ่ายผู้เสียหายว่าเป็นตำรวจเก่าซะด้วย
ซึ่งอาจจะพูดคุยกันได้ก็เป็นพี่น้องตำรวจด้วยกัน
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องถึงกระบวนการของศาล
จึงมีการพูดคุยกันที่บ้านพักนั่นเอง
ก็เป็นที่มาที่ไปของคำสั่งที่มีการสั่งย้ายนี้

คะว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ ไอ้ผมไม่ทราบเรียกไปเคลียร์หรือเปล่านะแต่ผมน่ะเคยเชิญคุณจรูนไปพบ ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน ค่ะ ค่ะ ที่ เชิญไปพบที่ไหนคะท่าน ไปพบที่บ้าน ก็ไปที่บ้านฮะมันช่วงเย็นแล้วครับเพราะว่าคุณจ รูนสะดวกมาในวันนั้น ผมก็จะมาครับค่ะ ผู้การทำไมผู้การทำไมผู้การ ถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะ
สพในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ?
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหาย

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อ
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ

ไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ

ก็อยากจะให้มันจบนะครับโดยที่
ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา
นะครับเพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูน

คือเพราะเห็นว่าเป็นตำรวจเก่า

ซึ่งเรียกไปนอกเวลาราชการ
คุณจรูนว่างช่วงมาพบผมตอนนั้นนะครับ

ผมออกมาพบผมวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้
เขาเขาบอกมาวันนี้ก็มันช่วงเย็น
ซึ่งเลิกงานแล้วผมก็อยู่ที่บ้านพักครับ
ผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นคนทำล่ะคะ

คุณจอมขวัญครับคดีแบบนี้
ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะคนทำ
สมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย

แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้

มันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ
นี่ฮะก็เป็นเสียงขณะที่คุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง

ทีนี้คำสั่งย้ายให้มาช่วยราชการดังกล่าว

พนักงานสอบสวนนะครับกองปรับรามอยู่ระหว่างการพิจารณาพยานแล้วก็หลักฐานทั้งหมด
ว่ามีผู้ใดบ้างที่ไปร่วมกระทำความผิดในครั้งนี้
โดยดูจากเจตนาในการกระทำความผิด
เบื้องต้นคณะพนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดรวมสามคน
จำนวนนี้เป็นตำรวจหนึ่งนายครับในความผิด
ฐานแจ้งความเท็จกับพนักงานสอบสวน
ทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุชาติก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าวันนี้พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลทำหนังสือขอเลื่อนการรายงานตัว
เหตุผลก็คือว่าติดเข้ารับการอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อย
ของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนหรือว่าบรอที่จัดโดยกองบัญชาการการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ขอข้ามรายงานตัววันพรุ่งนี้ซึ่งก็ได้อนุญาตให้ไปรายงานตัวตามที่ขอเลื่อนไป
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนั่นเองนะฮะ